ครอบคลุมทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยเน้นเรื่องความรัก ครั้งเนี้ยแหละเราเปลี่ยนแล้วแหละเราเน้นละ เรื่องความรัก
ค่ะ อันเนี้ย ก็เป็น

แล้วก็ขอ
บ้างแล้วแหละ เปลี่ยนมาสักพักแล้วเป็นไงฮะมีเข้ามาเยอะไหมฮะความรัก ดีขึ้นไหมคะเปลี่ยนนะคะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ หลังเปลี่ยนดีขึ้นไหมคะอืม
เอาไปแจกกัน ใช่ค่ะยังมีของไม่ได้ เขาเขียนได้ไง
แต่งบ้างอยู่แล้วนะคะแต่มันไม่ได้ครอบคลุมความหมายของที่อั้มต้องการ
นี้ อันนี้แหละโดยตรงโดยตรง

ก็ก็สามแปดแล้วเนาะ ไม่โฟกัสตอนนี้แล้วตอนไหนอะ เป็นคนเชื่อเรื่อง
ตัวเลขขนาดไหน ไม่จริงๆไม่ได้

ไม่เสียหายเนาะก็ติดตามเขาบ้าง

เป็นข่าวใช่ไหมครับ

คุยเป็นพี่เป็นน้องนะคะ
อย่างล่าสุดมีคนเห็นว่าแบบอ้ำ